คู่ที่มีการล้มแชมป์กันก็ปรากฏว่า
ตัวจริงเสียแชมป์ครับ

ยอดแชมป์โลกที่ป้องกันแชมป์โลกมาถึงเจ็ดครั้ง

ก่อนหน้านี้เกมดีครับแต่โดนขวา

เพราะก่อนหน้านี้นี่เกมเป็นรองทางเฟอร์นันเดส

โอ้โหเฟอร์นันเดสเสียแชมป์ครับ
เดี๋ยวต้องดูว่าคู่นี้น่าจะมีแก้มือกันแน่นอนครับ

นักชกไทยในศึกซุปเปอร์ซีรีส์ครับ
ประเภทมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท

มวยไซปรัสกติกามวยไทยนะครับ

ของเรานี่ได้ต่อยปลายคางนะครับ
ส่งทางคู่ต่อสู้
ก็คือยูซูฟเนี่ยถูกนับไปก่อนแล้วก็ครบสามยกยังเดินทำคะแนนต่อเนื่องครับ
ใช้ชนะอย่างเด็ดขาดในครั้งแรกที่มาสู้ในวันได้สำเร็จครับ
ส่วนอดีตแชมป์โลกนะครับเดชดำรงสออำนวยสิริโชคครับ
คืนสังเวียนพบกับ ฮิมันชูคูชิกครับ
นักสู้จากอินเดีย ต้องการจะกลับมาชิงแชมป์โลก Leg and a takedown from
อีกครั้งหนึ่งนะครับทางภูรง ยอดมวยไทยหนึ่งคนนะครับ
ก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะเอาชนะด้วยการซับมิชชั่นแล้วก็ทำสำเร็จครับ
มีจังหวะครับมีจังหวะได้เรียนในเก็ตโชคก็คือการรัดคอครับ
สุดท้ายเอาชนะไปได้ครับความเก่าของเดชดำรง
ในวัย สี่สิบ ปีครับ เพิ่งจะอายุครบ สี่สิบ เมื่อวันที่ เจ็ด
พฤศจิกายนที่ผ่านมา ต่อกันที่คิกบ็อกซิ่งครับ
ซ็อกกราวเพชรยินดีอาคาเดมี่นักชกชื่อดังของไทยนะครับ
คิกบ็อกซิ่งครั้งแรกครับเดิมพันค่าเหนื่อยหนึ่งล้านในไฟล์ต่อไปเท่าชนะจอร์จิโอเปโตเซียน
แต่ว่าจอร์จิโอเปโตเซียนนี่ถือว่าเป็นยอดนักคิกบ็อกซิ่งครับ
อันดับต้นของโลกของเราเจียนอยู่เจียนไป
เกือบจะโดนนับเหมือนกันนะครับแล้วก็แพ้คะแนนไปแบบขาดลอยต้องฝึกกันต่อไปครับ
แต่ถือว่าใจสู้ครับซอกกราว พูดถึงโปรแกรมของมวยไทยรัฐด้วยครับ
คู่เอกวันเสาร์นี้ชิงเข็มขัดแชมป์ในรุ่น สี่สิบห้า กิโลกรัม
แต้มอบตนาป่านักชกไทยพบกับทาง นักชกจากลาวนะครับ
ก็ติดตามได้ในรูปแบบมวยไทยห้ายกไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนั้น
ถ่ายทอดสดนะครับในเวลาสิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป